เลยเพื่อมารับเงินบริจาครอบนี้เนาะ
เอาเลยค่ะเออ ครับผม ก็
พอดีพี่นกอะนะครับบริพัตรนะครับ
ครับก็มีหลาย ๆ ท่านหลายองค์กรที่อยากจะทำบุญร่วมกับพ่อแม่พี่น้องชาว

คือชาวบ้านเนี่ยเราปล่อยเขารอไม่ได้

ผมก็ต้องออกมาบินออกมาถึงเมื่อคืนนี้

ช่วงนี้พี่ไทยต้องเดินสายสลับกัน

ใช่ครับคือบางครั้งต้องแยกทางกัน

เงินต่างๆที่ชาวบ้านเขาบริจาคกันมานะครับ
วันก่อนทัพทีมก็ไปช่วยแจก
ให้ครอบครัวละ ห้าพัน ก็ประมาณ

ผมก็ต้องไปอีกอำเภอหนึ่งบินบรรลือก็ต้องไปอีกอำเภอหนึ่ง

ถ้าตามๆกันไปเนี่ยผมคิดว่า
สิ้นปีนี้อาจจะไม่เสร็จนะครับ

ที่ได้ผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้
จากเงินประมาณตอนนี้นะครับ

ก็บริหารจัดการยังไง

ทั่วผู้ที่เขาเดือดร้อน

เอาเคลียร์ประชาชนเรียบร้อยก่อน
ครบหมดทุกครอบครัวครอบครัวละ ห้าพัน บาท

ล้าน ยี่สิบ ล้าน สามสิบ ล้าน
เราจะเฉลี่ยให้กับโรงพยาบาล

ที่จะต้องซ่อมแซมอะไรต่างๆนี่นะครับ
สตังค์ครับ จริงๆแล้ว
ขนเอาของไปให้สถานตามสถานที่ต่างๆ
ตามศูนย์อพยพตามศูนย์พักพิง
เพราะว่าเขาคิดว่าจะต้องขาดแคลนเรื่องข้าวปลาอาหาร

จะมีโรงครัวคอยทำอาหารให้เขาทุกสามมื้อ

ไปกองอัดอัดอัดอัดกันเต็มไปหมดเลย

คือเยอะแยะมากมายและของในนั้น

ข้าวสารก็เป็นลา ของต่างๆที่เอาไปให้มันก็ใช้ไม่ได้นะครับ
มันก็เสียดายมาก สู้คุณรวบรวมสตังค์กันดีกว่า
รวบรวมสตางค์กันแล้วเอาไปให้ให้มือกับผู้ที่
ที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมดีกว่านะครับเขาจะได้เอาไปใช้จ่ายได้นะครับ
ผมคือแนะนำนี่คือส่วนตัวของผมที่ผมไปไปเจอมาทุกวันนะครับ
เขาต้องการเงินมากที่สุดแต่นี่พอรถ ข้าวสารอาหารแห้งมา
ทุกคนก็เฉยๆแล้วไม่อยากจะเข้าไปเข้าแถวเอาแล้ว
ไม่อยากไปเข้าแถวแต่ถ้าใครเอาเงินไปแจก
นี่คือสิ่งที่เขาต้องการที่สุด พี่ไทยคืออย่างที่บอกว่า
ประชาชนทุกคนต้องได้ครบทุกบ้านแบบเนี้ยแต่ว่ามันมีวิธีการยังไง
ที่เราแบบเขาเรียกว่าให้มันไม่ตกหล่นน่ะพี่ไทยมันมัน คือต้องได้รับความ
ได้รับความอนุเคราะห์หรือว่า ช่วยเหลือจากนะครับ
ท่านนายอำเภอ ท่านผู้ว่าราชการอบต นายกอบต.
กำนันผู้ใหญ่บ้างคนที่แต่นั้นทั้งหมดที่เอาทะเบียนบ้าน
เอาสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะครับ ที่เขามาลงทะเบียนไว้
ทุกอำเภอทุกตำบลทุกจังหวัดที่เขามาลงทะเบียนไว้ว่า
ได้รับผลกระทบเดือดร้อนจาก อุทกภัยในครั้งนี้ที่เขาลงทะเบียนไว้นะ
แต่ที่คุณบินประกาศว่าจะให้ ห้าพัน ห้าพัน บาทต่อครอบครัวเนี่ยนะครับ
หลังจากที่คุณพิมประกาศแล้วไม่มีสิทธิ์ที่จะรับ เพราะประกาศ
คือน้ำท่วมมันท่วมมานานแล้วหลังจากที่คุณบินประกาศปุ๊บทีนี้เนี่ยจ้ะ
เราก็กังวลกันว่าถ้าเกิดว่าคุณบินประกาศอย่างนี้ปุ๊บไปปุ๊บ
ชาวบ้านทุก ทุกทุกทุกครัวเรือนที่อาจจะไม่โดนผลกระทบจากน้ำท่วม
ก็จะมาลงทะเบียนกันลงทะเบียนกันที่เราต้องเช็คเรื่องวันที่
ในการลงทะเบียน ว่าน้ำท่วมเข้าตั้งแต่วันเท่าไหร่ ค่ะ
แล้วคนมาลงทะเบียนเพื่อจะมารับของมารับสิ่งของว่าได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยเนี่ย
กี่ครัวเรือนเอาตรงนั้นเอาตรงนั้นแต่ถ้าเลยจากที่คุณวินประกาศว่าจะให้
ครอบครัวละห้าพันแล้วไม่ได้ ก่อนเรียกว่าก่อนหน้านั้นไม่ได้ ใช่
ก่อนหน้านั้นไม่ได้ นะครับ อ๋อแสแสดงว่าที่เราเห็นแจกกันทุกวันทุกวันเร็วๆแบบนี้
จริงก่อนหน้านี้มันมีการทำงานเช็คกันเยอะมากๆเลยนะพี่ไทยเนาะทำงานกันนอนกันตีสองตีสามทุกคืน
เพราะต้องเรียกกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับกับหลักฐานนะครับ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
เขาไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านถูกต้องไหมเจ้าของบ้านซึ่งไม่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วม ก็เอาอันเนี้ยมารับทีเนี้ยเราต้องคุย คุยอีกอีกนอกรอบหนึ่งว่าใครที่เป็นไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านแต่เช่าบ้าน หลังนี้อยู่หลังนี้อยู่หลังนี้อยู่แล้วเรียกให้เจ้าของบ้านมาตกลงกันว่าเจ้าของบ้านมารับแต่ต้องให้เขา นี่ครับมันเป็นปัญหา
ก็ไม่ไม่น่าจะมีนะครับ เพราะมันมีบ้างนิดหน่อยบางทีอย่างทัพทีมที่ผ่านมา เขาทีมเลย คือเขาทีมรับบัตรมาแล้วทัพทีมต้องให้ห้าพันทัพทีมรับบัตรมาทีนี้สายแถวของทัพทีมเนี่ยจะมีคนหนึ่งบอกว่า ค่ะ
ไม่ได้รับตังค์ ทับทิมบอกเป็นไปไม่ได้ทับทิมแจกทุกคนเฮ้ยเขาให้บัตรไปแล้วแต่เขาไม่ได้รับเงิน อ่า
เขาไม่ได้รับเงินเป็นปัญหาแล้วแจกเสร็จแล้วเรียบร้อยเขาก็จะยืนเขาร้องไห้
เขาไม่ได้ตังค์ ผมก็บอกเฮ้ยแน่ใจป่ะทัพทีมว่าทัพทีมให้
หนูให้ทุกคนค่ะรับรองหนูได้บัตรมาหนูให้ทุกคนทีนี้ผมก็เลยอะงั้นเช็คยอดเงิน
เช็คจำนวนเงินเช็คเช็คยอดเงินที่เราบริจาคไปว่ามันเท่าไหร่มันต้องลงกันใช่ไหม ร้อยห้าสิบ
ครอบครัว ห้าพัน บาท เป็นเงินเท่าไหร่ ถ้าเงินเกิน ห้าพัน แสดงว่าทัพทีมไม่ได้จ่ายเขาจริงๆ
แต่ถ้าเงินพอดีปุ๊บเขาโมเมก็เช็คเงินเรียบร้อยเงินเกินห้า
ไม่สิ ไม่มันอาจจะมีแบบว่าช่วงที่แบบว่าอย่างอย่างตอนนั้นมีมีหลากหลายเหตุการณ์อะนะ
ซึ่งเรา ก็ต้องช่วยกันแบบเช็คดีๆ อย่างตอนของอาทิมเนี่ยคือเขามากับเพื่อนสองคน ใช่ อ่า
มีบัตรกันคนละใบแต่พอยื่นบัตรตัวเองแล้วแล้วตัวเองก็เดินตาม เพื่อน ไปเลยอ่า แต่เพื่อน
เพื่อนรับเงิน แต่ ตัวเองไม่ รับเงินใช่ แต่เพื่อนรับเงินแต่ตัวเองไม่รับเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่ทราบ ว่าแบบเออเขามาด้วยกันหรือว่าอะไร เพราะว่าเขาก็ไม่ได้แบบแยกตัวออกมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ถ้าทริปนี้เป็นครั้งแรกไหมที่แบบลงมาร่วมกันกับพี่บินพี่ไทยลงน้ำท่วมเลยแบบ ถ้าในสถานการณ์น้ำ
ที่ลงไปดูอะทุกคนมีความเครียดแน่นอนจากที่ได้อยู่บ้านตัวเอง แต่ว่าพอต้อง

หรือจากกรุงเทพเนี่ยวิ่งไปช่วยเนี่ยผมว่าโอ้โหมันจะดีมากนะครับรถสุขอ่าถ่ายหนักอะไรแบบเพราะว่าชาวบ้านเนี่ย
มีทางเจ้าหน้าที่คอยเช็คครับมีผู้ใหญ่บ้านมีกำนันมีเขาจะจำลูกบ้านเขาได้
ว่าคนนี้คนนี้แต่ถ้าเอามาต่อแถวใช่

เป็นแบบว่าพอได้พอได้เสร็จปุ๊บคนนี้มาคนนี้ก็แจก

ถึงปริมาณอันเนี้ยเปอร์เซ็นต์ของการช่วยเหลือตอนนี้มันไปได้เท่าไหร่แล้วคะในอุบล
ที่เรายังต้องเดินหน้าแจก เนาะช่วยกันต่อ พอจะได้ โอ้โห ตอนนี้แค่อำเภอวารินชำราบนะครับ
ทุกตำบลเนี่ยยังไม่หมดเลย เฉพาะตำบลวารินอย่างเดียวนะครับ
ที่เราช่วยเหลือมาเนี่ยยังไม่หมดเลยเพราะว่ามันเป็นบริเวณกว้างมาก
ถ้าดูจากมุมสูงนะ มันเป็นกว้างแบบไม่รู้กี่พันเป็นหมื่นไร่อะครับ
ที่โดนน้ำท่วม แล้วมันเป็นในอำเภอด้วย มันเป็นในอำเภอด้วย
ตำบลอำเภอหนึ่งมีกี่ตำบลเป็นร้อยร้อยตำบล
ตำบลหนึ่งมีประมาณกี่คนห้าร้อยหกร้อยคนอย่างเงี้ยครับ
วันหนึ่งเราต้องเราต้องทำงานอย่างละเอียดมาก
เพราะว่าตัวเงินแต่ละบาททุกสตางค์ที่ประชาชน โอนมาให้คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เนี่ย
ต้องต้องคือต้องเป๊ะทุกบาททุกสตางค์
เบิกสมมติเช้านี้เบิกเงินธนาคารมาสิบล้านสิบล้านเข้า เข้าอ่า
สมมติเข้า หนองกินเพลตำบลหนองกินเพลหนองกินเพลมีคนกี่เท่าไหร่
มีคนอยู่พันกว่าคน ต้องจ่ายเงินจ่ายเงินจ่ายเงิน
แล้วตรวจเช็คแล้วก็ปิดบัญชี จ่ายเสร็จปุ๊บตรวจเช็คเป็นบัญชี
แล้วส่งรายการต่างๆให้กับผู้ที่เขารับผิดชอบ
ทุกตำบลมาทำงานต้องละเอียดอย่างนี้ครับ พี่ไทยวันละตำบลแบบนี้ได้ไหมคะหนูพูดแบบนี้ได้ไหม
บางบางบางตำบลก็อาจจะสองร้อย สามร้อยคนเราก็เบิ้ลสองตำบลสามตำบลได้
แต่ถ้าตำบลหนึ่งมีแปดร้อยเก้าร้อยพันหนึ่งแค่ตำบลเดียวนี่ก็ก็ก็ ก็ลำบาก แต่ว่าเราไล่ไปทีละตำบล
ใช่ครับทีนี้หลักฐานต่างๆเนี่ยเราทำงานกลางคืน
เราไม่ไปทำงานหน้างานแล้วเราไม่ทำงานหน้างาน
หน้างานนี้ให้ผู้ใหญ่บ้านให้กำนันให้ทางนายกเนี่ยเขาจัดการ
เราขอแค่หลักฐานเอามาให้เราตอนกลางคืน สมมุติว่าหลักฐานก็เช็คมาให้เราตอนกลางคืน
ประมาณสักเสร็จประมาณสักตีหนึ่งตีสอง กลับเข้าโรงแรมนอนเช็คเช็คเช็คเช็คเช็ค
รายชื่อทั้งหมดเรียบร้อยปั๊บ เข้าไปในพื้นที่ปุ๊บ
เขาจะเรียงมาให้เราเลยตามที่เขาเรียงมาให้เรา
มันก็จะง่ายมันก็จะเร็วขึ้น ครับ เช้าเริ่มงานกันกี่โมงคะ พี่ไทยเช้าที่เริ่มงาน
โดยปกติเราเราเราจะนัดกันหกเจ็ดแปด
อ่าฮะ ค่ะ หกเจ็ดแปด หกตื่นเจ็ดลงมาทานข้าวแปด ล้อหมุนครับ ออกเลย ค่ะ
คือตอนแรกเลยเนี่ยนะครับที่มันเป็นดราม่าเกิดขึ้นเนี่ย
เกี่ยวกับเรื่องเงินที่ คุณบินจะต้องเอาไปไปไปรวมกับรัฐบาลหรือเปล่า
สามร้อยกว่าล้านนี้นะครับจะไปรวมกับรัฐบาลหรือเปล่า
ทุกคนตกใจกันหมดเลยเฮ้ย เฮ้ยที่เขาโอนมาเนี่ย
เขาโอนมาให้บินเอาไปให้ชาวบ้านไม่ได้เอารัฐบาลไปให้ชาวบ้าน
ทีนี้มันก็คิดมันก็พูดกันไปต่างๆนานาทีนี้เข้าหูถึงพี่บิน
เขาก็ไม่สบายใจเลยทุกคนแบบว่าลงมาในเพจเขาบอกเฮ้ย
อย่านะอย่านะถ้าเกิดนั้นเขาจะเอาเงินคืนนะเอาเงินคืนนะ
อย่างนู้นอย่างนี้ พี่เขาเลยต้องแจงไลฟ์สดเลยว่าไม่เคยคิดเลย
ในหัวสมองเขารับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเงินสามร้อยกว่าล้าน
นี่ต้องถึงมือชาวบ้านด้วยมือของเขาเอง มอบด้วยมือของเขา
เองทุกบาททุกสตางค์นะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆ
ไม่ว่าจะค่าเครื่องบินค่ารถค่าน้ำมันค่ากินอยู่ค่าลงลง
โรงแรมของพวกเพื่อนๆของพวกพนักงานหรือว่าของ
อาสามูลที่ร่วมกตัญญูพี่บินกับผม มูลที่ร่วมกตัญญู
Support เองทุกอย่างไม่ได้เอาเงินที่ประชาชนนะครับ
ที่บริจาคมาในธนาคารมาใช้เลยสักสตางค์ใดอย่างเดียว
คือคือยังไงก็คือเงินทุกบาททุกตังค์เนี่ย

ก็คุยกับเขาทุกวันนะครับเขาบอกว่าเราจะไปสนใจ
ไอ้ตรงนั้นคือทำไปความดีเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นเองไม่ต้องไปสนใจกับคำพูดใดทั้งสิ้น
แค่อธิบายชี้แจงให้เขาได้รับรู้รับฟังว่าเฮ้ยเราจะอย่างนี้นะ

ให้กำลังใจผู้ประสบภัยใช่ไหมคะก็
เป็นกำลังใจให้นะคะ อย่างพวกเราทุกคนนะคะ อาสาทุกคนทัพทีมพี่ท็อปพี่ไทยนะคะ
ก็ส่งกำลังใจให้อยู่แล้ว แล้วก็รวมไปถึงชาวไทยทุกคนนะคะ
ร่วมแรงร่วมใจส่งความช่วยเหลือไปให้ เจอเจอหนูเมื่อไหร่เจอหนูเมื่อไหร่ที่อุบล เออ กา รันตีอีกที หนึ่งประมาณเมื่อ ไหร่คะเนี่ย
กำลังเคลียร์คิวอาทิตย์หน้าค่ะ คิดว่าน่าจะได้ลงไปอยู่หลายวันค่ะ รอบนี้นะคะ เขา เจอแน่เจอแน่ค่ะ ไป ทันทีเจอเจอแน่ทับทิมท็อปไทย
อีกแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราจะลงไปให้กำลังใจถึงถึงพื้นที่ค่ะ